ชูวิทย์คุณชูวิทย์ก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก แบบรัวๆเลยเหมือนกันนะคะ ครับ
บอกว่าเริ่มแล้วนี่คลิปนี้ที่คุณชูวิทย์โพสต์
เป็นการแฉคลิปการขนคนไปเลือกตั้งล่วงหน้า
บอกว่าเริ่มแล้วอำนาจเจริญโมเดลหน่วยเลือกตั้งโรงเรียนอำนาจเจริญ
หัวคะแนนขนคนแก่คนเท่ามาเลือกตั้งล่วงหน้า
พร้อมเพลียงกันเป็นคันรถชุลมุนกันอยู่หน้าหน่วยค่ะ
ผิดสังเกตนะแล้วผู้เท่าผู้แก่บางคนเนี่ย
นั่งรถมาไกล ยี่สิบสามสิบ โลเพื่อที่จะมาลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า
ทั้งที่จริงแล้วสิบสี่พฤษภาที่จะเลือกตั้งจริง
เลือกตั้งใหญ่เนี่ยนะหน่วยเลือกตั้งก็อยู่ใกล้บ้านนี่
เออเนี่ยฮะใครเป็นคนจัดสรรนะนะคุณชูวิทย์เขาก็สงสัยอยู่

ว่ามีพื้นที่ไหนที่ผิดปกติบ้างนะครับ
ใช่แล้วก็อีกคลิปนึงก็อำนาจเจริญเหมือนกันนะ
คุณชูวิทย์บอกว่าเขียนเบอร์ใส่มือกันลืม
มีหัวคะแนนรอถึงขนาดเขียนเบอร์ผู้สมัครใส่มือ
ก็คือกลัวผู้เท่าผู้แก่จะลืมไง
แล้วก็บอกว่าวางแผนทำเป็นขบวนการ
ขนชาวบ้านเขตหนึ่งย้ายไปเลือกตั้งล่วงหน้าที่เขตสอง
แล้วขนชาวบ้านเขตสองไปเลือกตั้งล่วงหน้าที่เขตหนึ่ง
อ้างว่าไงอ้างว่ามาทำธุระต่างเขตพอดี

เป็นการสรุปปัญหาที่เจอเมื่อวานนี้
ในหลายหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าอย่างเช่นอะไรบ้าง
เลือกตั้งล่วงหน้าที่นครราชศรีมาโคราช
รายชื่อติดหน้าเขตเป็นผู้สมัครของนครศรีธรรมราช

แล้วเบอร์หกของเขตแปด
มีคนเอาไปเทียบไงเขาเอาไปโพสต์ว่า
ถ้าแบบนี้มันจะกลายเป็นว่าถ้าเกิดผิดซอง

มันจะกลายไปเป็นรวมไทยสร้างชาติเองเลย
ทีนี้กรกตบอกอ้าวแก้ไขอะไรไม่ได้เอ๊ะใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวลองดูนะคะ ตามเลยคุณชูวิทย์บอกแบบนี้กกตบอกเลยตามเลย ค่ะ
ทีนี้ที่ทางด้านของตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินค่ะ
เขาบอกว่าไม่มีรูปผู้สมัครของพรรคก้าวไกล ซึ่งเขาบอกว่าโดนข้ามไปซะอย่างนั้น คือจริงๆมันต้องมีพวกเอกสารแนะนำตัวของพรรคถูกไหมอ่าไม่มีค่ะพรรคก้าวไก ครับ
หายไป หัวคะแนนคุมมานี่คุณชูวิทย์ไล่นะคะ
เป็นเรื่องของหัวคะแนนคุมมาเขียนเบอร์ใส่มือต่อหน้า
กำชับเลือกเบอร์ที่กำหนดไม่ต้องลงล่วงหน้าจริง
แต่เป็นการโกงล่วงหน้า มีอีกไหมฮะคุณชูวิทย์แฉออกมา
หน่วยเลือกตั้งเขตหนึ่งจังหวัดตากค่ะ
บัตรเลือกตั้งอันนี้ไม่เรียงตามหมายเลข
เจ้าหน้าที่รับนะคะเล่มบัตรลงคะแนนมาแล้วแต่หายไปเก้าสิบห้าเล่ม
เล่มละยี่สิบใบคิดเป็นหนึ่งพันเก้าร้อยใบค่ะ
แล้วคุณชุวิตทิ้งท้ายบอกว่ามั่วสุด
เลือกตั้งล่วงหน้าเละเป็นโจ๊ก
แล้วเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาจะเหลือเหรอ ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมมันก็เลยเป็นแฮชแท็กเทรนด์ทวิตเตอร์เหมือนกันนะคะ
แท็กกรกตมีไว้ทำไมเนี่ยขึ้นอันดับเทรนด์ทวิตเตอร์
นี่ดิฉันดูนะตอนนี้เลยสิบเอ็ดโมงเนี่ย
โมงยี่สิบเก้าเนี่ยมีคนมาร่วมลงชื่อเนี่ยหนึ่งล้านหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสองรายชื่อแล้ว
แต่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยคุณผู้ชมเป็นตอนประมาณสักสิบโมง
เกือบยี่สิบ สิบโมงเกือบครึ่งเนี่ยนะคะโอ้เนี่ยแหละก็กลายเป็นกระแส
ที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลเมื่อวานนี้ค่ะ